คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นที่เป็นกระแส
พอแชร์กันในโลกออนไลน์นี่ก็พูดถึงกันเยอะเลย
เกี่ยวกับกระเป๋าผู้โดยสารที่โดยสารเครื่องบินนั่นเองค่ะ
ว่ากระเป๋าโดนรื้อค้นสัมภาระแม่กุญแจ

พอเรื่องมันไปในโลกโซเชียลมันก็แพร่ไปเร็วสิคะ
ทีนี้เรื่องของทางท่ากาศยานเขาจะออกมาบอกเรื่องนี้ยังไงคะ
เขาบอกว่าคลิปที่ปรากฏไปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่สุวรรณภูมิ
เขาบอกแบบนี้นะฮะแต่ว่าความจริงแล้วเราก็ยังไม่ทราบ
และเบื้องต้นเนี่ยทางททเองก็อาจจะมีการตั้งบริษัทลูกขึ้นมา
เพื่อรับภาระเรื่องของการขนถ่ายสัมภาระให้กับผู้โดยสารแทนเอกชนครับ
นายศิโรธดวงรัฐนะครับภูมิในการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทท.
ยืนยันกรณีการโพสต์ภาพกระเป๋าที่ถูกบรื้อค้น
ไม่ได้เกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของผู้โดยสารที่โพสต์ข้อความดังกล่าว
เรื่องต้นก็มีการทำหนังสือแจ้งสายการบินให้ทราบเรียบร้อยแล้ว

ส่วนการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กำกับดูแลการทำงานอย่างใกล้ชิดเข้มงวด
หากปล่อยให้กระทำความผิดดังกล่าวอีกจะพิจารณายกเลิกสัญญาทันทีครับ
รวมทั้งกำลังพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะยาว
ด้วยการจัดตั้งบริษัทลูกเข้ามาบริหารจัดการดูแลด้านการขนถ่ายกระเป๋าสัมภาระให้กับผู้โดยสาร
รวมทั้งดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยตนเอง
เพื่อให้สามารถควบคุมและป้องกันดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินของผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สำหรับกระบวนการลำเลียงสัมภาระของผู้โดยสารที่สุวรรณภูมินะครับเมื่อผู้โดยสารเช็คอินแล้ว
เพื่อไปรอขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ยสัมภาระจะถูกส่งไปตามสายพานลำเลียงที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ
ซึ่งจะใช้ระยะเวลาจากจุดเช็คอินไปถึงจุดนี้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นาที
แต่ก็คืออันนี้ก็ต้องดูขึ้นอยู่กับน้ำหนักสัมภาระ
คุณผู้ชมดูภาพกราฟิกตามไปด้วยนะฮะ
หากมีสัมภาระมากก็อาจจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ
ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยจะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
กระเป๋าไปตามสายพานเองเลยเข้าเครื่องไปเองไม่มีใครเข้าไปสามารถไปแกะอะไรได้ตรงนี้
จากนั้นเนี่ยสัมภาระก็ถูกส่งไปยังเครื่องสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ สามร้อย เมตร
ซึ่งจุดนี้จะรับผิดชอบโดยเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ด้วยก่อนจะถูกส่งต่อไปยังสายพานคัดแยกกระเป๋า
ก็คือสแกนบาร์โค้ดว่าเป็นของใครสายการบินไหนเที่ยวบินไหนแล้วก็คัดแยกไปตามนั้นนะครับ
ภาระของผู้โดยสารจะถูกส่งไปถึงบริเวณจุดสายพานคัดแยกกระเป๋า
เพื่อส่งกระเป๋าขึ้นเครื่องบินจุดนี้เป็นจุดที่จะมีเจ้าที่มากที่สุดนะครับ
โดยเป็นเจ้าหน้าที่ของสายการบินต้นสังกัดหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ของฝ่ายบริการภาคพื้นอีก หนึ่งถึงสาม คน
ตามกระดาษของเครื่องบินนะครับซึ่งก็จะเป็นการยกจากสายพานลงไปใส่ในเขาเรียกว่าตู้ขนกระเป๋า
ที่เป็นรถนะฮะแล้วก็ส่งต่อไปยังเครื่องบินนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการภาคพื้นจะได้รับสัมปทานมีสองบริษัท
จุดนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน จากนั้นสัมภาระจะถูกส่งเข้าใต้ท้องเครื่อง จากรถขึ้นสายพานไปที่บนท้องเครื่อง
จุดนี้เจ้าที่สายการบินหนึ่งคนและฝ่ายบริการภาคพื้นอีก หนึ่งถึงสาม คนเช่นเดียวกัน
ซึ่งจุดนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดแต่เขามองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ไม่สามารถจะไปแกะตรงนั้นได้
เพราะอยู่ที่ลานจอดของเครื่องบินอันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าว
เขาก็บอกนะบริษัทเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าแทบทุกพื้นที่เลยมีกล้องวงจรปิดติดอยู่
ปัจจุบันบริษัทนี้ดูแลกระเป๋าผู้โดยสารสิบหกล้านใบต่อปี
ที่ผ่านมามีรายงานเกี่ยวกับกระเป๋าเสียหายไม่ถึง สามสิบ รายต่อเดือน
ถือว่าเป็นสถิติที่น้อยมากแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่
ส่วนทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
เตรียมที่จะส่งกระเป๋าที่มีปัญหาเนี่ยนะคะทั้งลูกกุญแจนาฬิกาต่างๆ
แต่ก็อย่างไรก็ตามแนะนำว่าให้ใช้กระเป๋าที่มันล็อกรหัสได้
มากกว่าใช้กระเป๋าที่มันล็อกแม่กุญแจ อันนี้คือ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำ มานะคะ อืม ค่ะ
อย่างผมเองถ้าจะไปนะผมจะซื้อสารัดกระเป๋าด้วยอีกหนึ่งอันคือ
ทุกวิถีทางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้แกะได้เลยอะ

ต้องคิดใหม่ว่าจะต้องประกันไหมเป็นโอกาสของธุรกิจประกันเพิ่มหรือเปล่า แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะ อย่าเอาของมีค่าโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด ไว้ ค่ะ

เอาไว้กับตัวเองดีกว่านะครับ